เมื่อวานนี้คาดว่าฝนตกน่าจะทั่วทุกพื้นที่ค่ะ
อย่างกรุงเทพเองก็ตกแรงนะหนักทั้งวันด้วย

เกิดฝนตกหนักจนน้ำจากบนเขาเนี่ยไหลลงมา
ยังวัดที่สาราการประเรียนแห่งหนึ่ง

คือน้ำเนี่ยไหลมาแรงมากคุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยเลย
นี่ค่ะเป็นความน่ากลัวของมวลน้ำป่า
น้ำสีเข้มนี่คือน้ำป่า
นี่ ไหลแรงไหลเร็วเลย ใช่ค่ะ

น้ำเนี่ยเป็นน้ำป่าจากเทือกเขาโจรไหลทะลัก
ผ่านวัดถ้ำมงคลนิมิตร
ที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรี

กระแสน้ำก็สีแดงขุ่นก็ไหลลงมาอย่างแรง
แล้วก็พัดพาสิ่งของต่างปลิวไปตามกระแสน้ำ
ก่อนที่มวลน้ำจะไหลลงสู่คลองซับเสือแมบ
ที่บ้านหนองถ้ำเอ่อท่วม
ตามถนนสายลบบุรีบ้านโคกตูม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ให้เฝ้าระวังน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่แล้ว
โดยเฉพาะบริเวณสามแยกนิคมถนนพหลโยธิน
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็เกิดน้ำท่วมเป็นประจำ

ประชาชนที่อยู่บริเวณภาคตะวันตกนะคะหรือว่าภาคเหนือตอนล่าง
พื้นที่ที่ติดกับที่ลาดเชิงเขาต้องระวังช่วงนี้ฝนแรงด้วย